สนับสนุนโดยคาราบาว ผู้สนับสนุนการแข่งขันคาราบาวครับ สัมผัสประสบการณ์ระดับโลก
โอ้วันนั้นเนี่ย ไปออกรายการช่องหนึ่งนะครับพูดเรื่องกระสือ นะครับโอ้โหต้องรีบนั่งมอเตอร์ไซค์มาร่วมงานแถลงข่าวนะครับครับ
แล้วก็มาเล่าประสบการณ์เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพี่ป๋องเขาก็ไปชมเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับ
มาทันงานแถลงข่าวพอดีก็มาถึงเนี่ยก็วิเคราะห์คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ในปีนี้เนี่ยพี่ป๋องบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวเชียร์อาร์เซนอลถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้อาร์เซนอลเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
แมนยูตกรอบไปได้ก็ดีตกไปแล้วก็สบายใจนะครับ
ส่วนตัวก็อยากให้นิวคาสเซิลนั้นชนะแมนยูในคู่นี้นะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงพี่ป๋องกันครับ คู่ชิงชนะเลิศคาราบาวครับ
นะครับด้วยความที่เรามีโอกาสได้ไปดูถึงนัดชิงเนาะนะฮะส่วนตัวพี่หวังเชียร์อาร์เซนอลครับก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้อาร์เซนอลเข้าชิงสักหนึ่งทีมแหละส่วนอีกทีมนึงอะทีมอะไรก็ได้แต่ว่าดูแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้บริหารก็ดีเซเลบก็ดีเชียร์ลิเวอร์พูล
เสียฟอร์มกันไปอาร์เซนอลชนะ สิบสองศูนย์ นัดชิงครับ
ซึ่งแน่นอนว่าแมนยูกับนิวคาสเซิลคือคู่ชิงเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะเอา
ผมบอกแล้วว่าส่วนตัวนะ ผมเชียร์นิวคาสเซิล
คือผมก็คงจะชัดเจนว่าตกไปก็ดี

ส่วนตัวนะอยากให้นิวคาสเซิลชนะแมนยู ย้ำโปรแกรมการถ่ายทอดสด สอง เกมต่อไปจากทางไทยรัฐนะครับ ในศึกคาราบาวคัพคืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนครับตีสองสี่สิบห้า บอร์นมัธพบลิเวอร์พูลถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์ครับ TikTok ไทยรัฐสปอร์ต แล้วก็ตี สามสิบห้า อีกหนึ่งคู่นะครับแมนยูพบ
นิวคาสเซิลถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ